หมู่บ้านนี้ที่อุดร สุดทนแก๊งเงินกู้โหดต่อยลุงมั่วสุมวิวาท
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง แก๊งเงินกู้อยู่ต่างถิ่น แต่มาอยู่ในชุมชนนี้ โอ้ ครับ
ระหว่างรอเก็บดอกนะครับก็ดื่มเหล้ากัน
ดื่มเหล้าได้ที่ปั๊บกลางกลางปั๊บนะครับโชว์กลางยังไงบ้างไปดูครับ

ถ่ายไว้ชาวบ้านเขาถ่ายไว้เดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสามตุลาคมที่ผ่านมาครับ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์ข้อความบอกว่า

ขอหน่วยงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงชุมชนนี้

ให้ใช้งานได้และติดเพิ่ม
ในจุดที่ล่อแหลมยังไม่จบ

ยกพวกพร้อมอาวุธจะฆ่ากันเหมือนผักปลา

วันนี้ผมลุกขึ้นมาแสดงตัวต่อต้านอย่างเต็มตัว
และจะเดินหน้าขอการเปลี่ยนแปลงในชุมชน

ไม่เคยปริปากอะไรเลย
รู้ว่ามันเสี่ยงที่จะลุกขึ้นสู้

ชุมชนโพทองเทศบาลนครอุดรธานี

มักจะ มักจะมาตั้งวงดื่มเหล้านะครับ

ชาวบ้านนะครับล่าสุดก็ปลาประทัดแล้วไปทำร้ายคุณลุงอายุหกสิบสองปีที่เบิร์ตว่า
นะขณะนี้ชาวบ้านกลัวดิกลัวตำรวจอะชาวบ้านบอกตำรวจนี่นี่ตำรวจมาแล้ว
ตำรวจแม่ชาวบ้านเขาบอกนะพี่อย่าโกรธผมนะ ตำรวจบอก แม่ตำรวจทำอะไรคนกลุ่มนี้ไม่ได้หรอก
นี่ชาว บ้านบอกลุงตีอะลุงตีคนโดนเนี่ย ลุงตีอายุหกสิบสองนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า อ้าวเหรอ อ่า
อยู่บ้านคนเดียวลูกสาวไปทำงานต่างจังหวัดก่อนหน้านี้คือไม่มีเงินติดตัวเลย
หลานก็บอก ลุงเนี่ยไปกู้เงินในแก๊งนี้ดินะ คือแก๊งเงินกู้นี่ตามรายงานบอกว่าเป็นชาวกาญจนบุรี
แต่มาอยู่ที่นี่มาอยู่ในชุมชนนี้ในอุดรธานีคือลุงตีบอกไปกู้สองร้อยเดี๋ยวจะเอาตังค์ไปซื้อกับข้าวหน่อย
แต่อีกฝ่ายเงินกู้เนี่ยโยนเงินให้โยนนะโยนเงินให้ยี่สิบ คือแกก็แหมตอนนั้นก็ไม่ไม่พอใจนะคืออยากจะกู้ตังค์อะ

แกบอกทำไมให้คนอื่นกู้เป็นหมื่น
แต่เขาเนี่ยขอแค่สองร้อยทำไมไม่ได้
อีกฝ่ายไม่พอใจไม่พอใจแล้วทำไงลุงตี
งอะ อืม มาจากเมืองกาญอะ ครับ

ผมเลยทำตามมึงอย่าเด้

บัดมันโชว์เจ้านายมา
อำนาจมันเนี่ยผมก็ถือมีดมีดสั้น
ครับมึงเข้ามาเฮียนกูกูจะแทงมึงคือกันหรอวะผมก็วางสิ มันบ่กล้ามาผมบอกน้อง
บ่กล้าฆ่าผม ผมบอกประตูยังบ่กล้าเข้า
อืม ผมถอยถอดรองเท้าผมก็แล่นเข้าไปในบ้านผมแหละ
คนเจ็บก็คือลุงตีเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะสภ.เมืองอุดรธานีเบื้องต้นตำรวจ

คนนอกพื้นที่มามั่วสุมอยู่ในชุมชนเขารู้แล้ว
ชาวบ้านเขารู้แล้วเออเพื่อรอเก็บดอกจากชาวบ้านเนี่ย
หลังเกิดเหตุมันหนีไปแล้วแต่รู้ตัวแล้วนะรู้ตัวแล้วเหรอ
อ้าวรู้ตัวก็บอกเดี๋ยวจะออกหมายจับต่อไป เอาแค่ปัญหาให้เขาหน่อยเถอะนะ โอ้
ตำรวจสพอุดรธานีสพเมืองเนี่ย
นะเขาบอกมาขนาดนี้เนี่ยนะครับ แต่หลานลุงตีก็ไม่แน่ไม่น่าจะแนะนำเลยเนาะ
แก๊งเงินกู้นอก ระบบ อ๋อ คือไม่มีไง ไม่มีจริงไงหิว
ว่าเออจะกู้สองร้อยครับ